ซึ่งเขาก็บอกเล่าความรู้สึกผ่านทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีมาค่ะ
คนแรกนะคะที่คุณพ่อเคยลงแข่งและตัวเองก็จะได้ลงแข่งด้วยนั่นก็คือทิติพันธ์พ่วงจันทร์กองกลางตัวรับ
คุณพ่อของเขาเนี่ยก็คือไพโรจน์พ่วงจันทร์นะคะเคยติดทีมชาติซึ่งคุณพ่อก็บอกกับตัวทิติพันธ์นะคะว่ารู้สึกภาคภูมิใจและก็เป็นเกียรติกับวงตระกูลที่ได้ลงเล่นในถ้วยใบนี้
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าวินาทีที่ลงเล่นท่ามกลางแฟนบอลทั้งสนามเป็นความภาคภูมิใจ
ก็เป็นเหมือนกับแรงผลักดันนะคะเพื่อที่จะสร้างความสำเร็จให้กับชาติไทย
ซึ่งตัวนิวทิติพันธ์เองนะคะก็บอกว่าภาคภูมิใจ
แล้วก็จะนำเอาประสบการณ์ที่คุณพ่อเคยสร้างในถ้วยใบนี้
มาเรียนรู้แล้วก็พัฒนาต่อยอดกับตัวเองด้วยค่ะ
พ่อก็บอกว่าทีครับก็เป็นเหมือนเป็นรายการที่เก่าแก่
แล้วก็ยิ่งใหญ่ในการหนึ่งของของประเทศไทยเหมือนกันครับ
ก็ ก็ทุกครั้ง ก็ทุกครั้งที่พ่อลงไปเล่นในในนามทีมชาติก็ก็ทำทำทำเต็มที่ทำเพื่อตาหน้าอกด้านซ้ายของของธงชาติไทยอยู่แล้วครับก็
พ่อก็บอกให้ผม เหมือนทำตามรอยเขาให้ได้ก็ก็อยากให้อยากให้ผมคว้าแชมป์เหมือนกับเขาที่เขาเคยทำได้เหมือนกันครับ
ถ้วยนี้เป็นถ้วยถ้วยประวัติศาสตร์ของของประเทศไทยแล้ว
แล้วก็ การได้เล่นในต่อหน้าแฟนบอลชาวไทยที่ที่เข้ามา ดูเราเต็มสนามอยู่แล้ว
เราก็ ทำผลงานออกมา ให้ได้แล้วก็อยากที่จะคว้าแชมป์ ให้ให้ทีมชาติไทยได้ครับ
ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนะคะส่วนอีกหนึ่งคนค่ะก็คือเพียรดลฉ่ำรัศมี
ก็คุณพ่อก็คือประภาสฉ่ำรัศมีนะคะก็เล่นในตำแหน่งกลองกลางเหมือนกันทั้งพ่อทั้งลูกเลย
ก็เลยทำให้รู้ว่าอ้าวคุณพ่อก็เคยมีตำนานกับถ้วยใบนี้เหมือนกัน
โดยคุณพ่อก็บอกว่าให้เล่นให้เต็มที่เพื่อทีมชาติไทย
แล้วก็เพื่อเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วย
ก็เลยถามเขาว่าป๊าเคยเตะป่ะเขาบอกเคย
เขาบอกอ๋อเขาบอกโอเคเขาบอกว่าติดติดก็ดีแล้วก็ดีใจด้วย
ก็เลยเพิ่งรู้ก็รู้สึกรู้สึกดีใจมากครับที่ที่ได้ติดทีมชาติอยู่แล้วแล้ว
แล้วก็ได้เห็นติดติดเหมือนที่เขาเคยติดมา
ก็ตั้งใจที่จะทำ ทำให้ดีแล้วก็ถ้าดีก็อยากทำให้ดีกว่าเขา
ที่เขาเคยทำมาก็ตั้งใจไว้ครับ อืม

เพราะว่ารุ่นคุณพ่อเล่นได้แชมป์
ก็ติดตามกันได้นะครับสำหรับการเชียร์ในรุ่นลูกนะครับ
รุ่นลูกในครั้งนี้นะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะครับก็เชื่อมั่นว่าจะเป็นกำลังหลัก
ของทีมไทยหลังจากนี้ในเอเชียนคลับสองพันสิบ

เป็นรายการหลักสำคัญเหมือนกันที่จะเตรียมทีมต่อไปนะครับ